ช่วงนี้เราพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับกับคุณเอกลักษณ์หลุ่มชมแขนะครับ
หัวหน้าศูนย์ติดตามคนหายมูลนิธิกระจกเงาครับ

แนวคิดนี้ก่อนจุดเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นมาจากการที่เราใช้ทุกเครื่องมือนะครับในการติดตามหาเด็กหายนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยก่อนเราใช้เว็บไซต์ใช้อินเทอร์เน็ตใช้การส่งอีเมลนะครับ
ใช้โปสเตอร์ใบปลิวนะครับใช้โซเชียลมีเดียใช้ไฮไฟใช้ Facebook ใช้ Twitter
คราวนี้เนี่ยเราก็พยายามมาดูครับว่าเครื่องมือไหนในสังคมที่เราจะสามารถนำมาใช้ในการประชาสัมพันธ์หาเด็กหายได้เนี่ย
เราก็จะทำสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็พบว่ารถเมย์ก็เป็นสื่อสำคัญเคลื่อนที่อันนะครับ
ที่เข้าถึงกลุ่มประชากรที่หลากหลายมากนะครับ แล้วก็มีสายตานับแสนแสนคู่ในแต่ละวันนะครับ
ที่จะได้เห็นภาพประกาศนี้นะครับ เราก็อยากให้ภาพประกาศเด็กหายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ
ที่วิ่งเข้าสู่ใจกลางเมืองเพื่อให้คนได้เห็นนะครับว่าปัญหาเด็กหายยังคงมีอยู่นะครับ
แล้วก็ยังมีเด็กที่ยังตามหาตัวไม่พบ
แล้วก็หวังว่าประชาชนจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการช่วยกันสอดส่องช่วยกันแจ้งเบาะแส
ตลอดจนเราคาดหวังครับว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่
ที่เห็นประกาศเด็กหายที่ติดอยู่ข้างรถเมย์เนี่ย
จะตระหนักต่อปัญหานี้ครับแล้วก็จะระมัดระวังบุตรหลานของตัวเอง
ไม่ให้สูญหายนะครับไม่อยากให้มีภาพประกาศเด็กหายคนไหน
มาแปะที่รถเมล์อีกนะครับ ก็คาดหวังเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ
ให้ได้ตระหนักต่อเรื่องปัญหาเด็กหายกัน
ในรอบ ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสถิติเด็กหายส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
จำนวนเป็นยังไงครับและพื้นที่ไหนที่หายบ่อยที่สุด
และรูปแบบการหายเป็นแบบไหนครับคุณเอกลักษณ์
ในแต่ละปีมีเด็กหายเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลายต่อปี
อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมูลนิธิกระจกเงารับแจ้งเด็กหายทั้งสิ้นเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบสองราย
คราวนี้เนี่ยในจำนวนเด็กที่หายไปเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายสาเหตุ
เด็กที่สมัครใจหนีออกจากบ้านเด็กที่ถูกลักพาตัว
เด็กที่ประสบอุบัติเหตุเด็กที่พลัดหลงนะครับเด็กที่ติดเกมติดแชทหรือว่าถูกล่อลวง
นะครับคราวนี้เนี่ยความน่าสนใจของมันก็พบว่า เด็กในช่วงอายุ สี่ถึงแปด ขวบนะครับ
เป็นวัยที่มีความเสี่ยงในการถูกลักพาตัวมากที่สุดนะครับ
แล้วก็ วัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความระมัดระวังนะครับ
ในการที่ไม่ปล่อยบุตรหลานเนี่ยอยู่ตามลำพังนะครับ
เป็นโอกาสที่คนร้ายจะเข้ามาพูดคุยตีสนิทแล้วก็ชักชวนเด็กไปนะครับ
นี่เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วก็ในระยะหลังเนี่ยเราพบว่าการลักพาตัวเด็กเนี่ย
มีแนวโน้มที่คนร้ายจะก่อเหตุกับเด็กด้วยความรุนแรงนะครับ
ในรอบสองปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายที่ก่อเหตุลักพาตัวเด็กเนี่ย
จะมีการฆาตกรรมเด็กด้วยหลังจากที่กระทำทางเพศเด็กแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรปล่อยโอกาสให้มีความเสี่ยงนะครับ
ในการที่จะให้เด็กหายออกจากบ้านไป
เพราะว่ามีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเด็กจำนวนมากนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าถ้าหายแล้วเนี่ยการติดตามหาเป็นเรื่องที่ยากมาก
แล้วก็โอกาสในการได้ตัวกลับมาบ้านเนี่ย
ก็อาจจะกลับมาแบบไม่มีชีวิตอยู่นะครับ
การเลือกใช้พื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่นำร่องกับรถเมล์ตามหาเด็กหาย
ซึ่งเบื้องต้นคือห้าคันก่อนถูกไหมครับ

ทำไมถึงต้องเลือกพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่นำร่องครับคุณเอกลักษณ์

พื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ
เป็นพื้นที่ที่มีสถิติเด็กหายแล้วก็คนหายมากที่สุดนะครับ
ทั้งด้วยจำนวนประชากรด้วยการเป็นเมืองที่มีประชากรแฝงกัน
อพยพแรงงานเข้ามานะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงเลือกพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่นำนะครับ
แต่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะดูช่องทางอื่นนะครับ
อย่างเช่นในต่างจังหวัดเนี่ยมีผู้ประกอบการที่มีจอดิจิตอลนะครับ
หลายเจ้าเลยนะครับที่ขอเข้ามาเพื่อขอนำภาพเด็กหายเนี่ยไปช่วยลงประกาศ ครับ
อย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่พิศนุโลกนะครับที่เชียงใหม่นะครับ
อย่างเงี้ยก็มีภาพจอดิจิตอลบิลบอร์ดภาคเอกชนนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการขึ้นภาพประกาศเด็กหายนะครับเรา
ก็ตามดูเครื่องไม้เครื่องมือต่างที่เกี่ยวข้องครับเพื่อที่จะลนลงให้คนตระหนักต่อปัญหาเด็กหาย

คุณเอกลักษณ์ครับสั้นๆอีกนิดหนึ่งนะฮะว่า หลักเกณฑ์ในการที่จะเลือกรูปเด็กหายคนไหนขึ้นไปไว้บนรถเมล์แต่ละคันเนี่ย
ใช้หลักเกณฑ์ไหนครับ และรูปนั้นจะอยู่นานแค่ไหน แล้วในอนาคตเนี่ยจะเพิ่มจำนวนคันรถเนี่ยอีกมากน้อยแค่ไหนครับคุณเอกลักษณ์
ภาพเด็กหายทุกภาพสำคัญหมดครับทุกคนสำคัญหมดนะครับ
เพียงแต่ว่าเราพยายามเลือกภาพเด็กหายที่หายตัวไปนานแล้วแล้วก็เขาไม่มีพื้นที่สื่อไม่มีพื้นที่ในทางสังคมออนไลน์ที่จะมีคนแชร์หรือมีคนกล่าวถึงเขาแล้ว
เนื่องจากว่าเขาหายไปนานดังนั้นเนี่ยเราพยายามจะนำภาพเด็กที่หายไปนานแล้วเกินห้าปีขึ้นไปนะครับเอามาประกาศที่ในนี้นะครับเนื่องจากว่าจะเป็นประกาศค่อนข้างถาวรนะครับแล้วก็จะอยู่กันยาวเลยครับได้รับคำยืนยันจากทางแผน บี ว่า ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าในระหว่างการครับ ครับวิ่งเนี่ยมีความเสียหายฉีก ครับ คุณผู้ชมครับ มีข้อขัดข้องในเรื่อง
หายตัวไปนานที่สุดนานก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการลดหลั่นกันนะครับ
ก็คือว่าทุกคนได้รับความเป็นธรรมเท่าเทียมกันจะค่อยนำร่องและอนาคต
ค่อยๆเพิ่มเติมจำนวนคันรถมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าคุณผู้ชมพบเห็นเบาะแสของเด็กหาย
แจ้งไปได้ประสานไปได้กับทางมูลนิธิกระจกเงา
ติดต่อกันได้นะครับคนละไม้คนละมือช่วยกันสอดส่องดูแล
นี่คือทั้งหมดของเรื่องของรถเมย์ตามหาเด็กหายคันแรกของประเทศไทยนะครับ